เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเขาชอบมีการถ่ายทอดโดยใช้เวลายาวหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่มีโฆษณาขั้นไม่พักเบรก
ครั้งนี้เขาจะถ่ายทอดยาว สิบสอง ชั่วโมง
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติน้ำขึ้นน้ำลงในทะเลที่รุนแรงที่สุดค่ะ
เราไปดูภาพสั้นกันก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาจะปล่อยภาพไปเรื่อยแบบนี้
แล้วก็รอดูปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงในทะเล
เขาถ่ายทอด สิบสอง ชั่วโมงเต็ม

หรือว่าทำเป็นเหมือนเร่งเวลาให้เราเห็นชัดเจนได้ในเวลา

นี่เวลาจริงเวลาจริงคุณ

เป็นวีดีโอของกระแสน้ำขึ้นน้ำลงอย่างรุนแรง

เขาจะนำมาออกอากาศให้กับประชาชนได้ชมกัน
พฤษภาคมนี้ สิบสอง ชั่วโมง
ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันตามเวลาท้องถิ่น
ไม่มีโฆษณาไม่มีพักครึ่ง

แล้วก็มีผู้ดำเนินรายการสองคน
มีผู้เชี่ยวชาญอธิบายประวัติศาสตร์
ธรณีวิทยาอธิบายธรรมชาติของปรากฏการณ์นี้ด้วย
แต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้
ที่มีการถ่ายทอดอะไรยาวแบบนี้นะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาถ่ายทอดภาพรถไฟวิ่งข้ามนอร์เวย์
ตะวันออกไปยังตะวันตกเจ็ดชั่วโมง
เขามีมุมมองของคนขับรถไฟ
ตั้งแต่เริ่มออกสถานีสลับกับภาพสวยงามของวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองข้างทาง
อกจากนี้ยังเคยถ่ายทำการเดินทางด้วยเรือ
นานหกวันคุณผู้ชม โอ้โฮ
ตั้งแต่ทิศใต้ไปทิศเหนือ
หรือแม้กระทั่งวิธีการถักนิตติ้ง
คุณผู้ชมคะเขาถ่ายทอดวิธีการถักนิตติ้ง
แต่เขาถ่ายทอดยังไงรู้ไหม ตั้งแต่ตัดขนแกะคุณรัชพร ตั้งแต่ตัดขน แกะ ยังไงคะตายแล้วคือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มาเป็นไหมพรมแล้วถัก
เริ่มต้นกว่าจะมาเป็นเส้นไหมกว่าจะมาถักโอ้โห
แต่ก็ดีนะคือทำแบบนี้ให้คนจะได้รู้

ถ้าไทยรัฐทีวีจะทำบ้าง